มาถึงเรื่องของจิตอาสาของคนบันเทิง
ถ้าเราพูดถึงเรื่องแบบนี้ก็ต้องนึกถึงคุณไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์
ล่าสุดก็ไปช่วยเหลืออดีตดาราซึ่งเป็นดาวร้ายนะครับคือคุณกิติดัศกรครับ
ประสบอุบัติเหตุจนกลายเป็นอำมพลึกอยู่ที่บ้านนะฮะ

เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะครับหรือว่าไทยครับดารานักแสดงแล้วก็เป็นหัวหน้าอาสาสมัคร
มูลนิธิร่วมกระตันอยู่ครับนำทีมอาสาเข้าไปดูแล
แล้วก็ให้การช่วยเหลือนายกิติกลิ่นเกลี้ยง
หรือว่าชื่อในการแสดงก็คือทางด้านของนายกิติดัศกรอายุ หกสิบเจ็ด ปี
เป็นน้องชายของดามดัชกรอดีตดามร้ายด้วยเช่นเดียวกัน
ถ้าคุณผู้ชมที่เป็นคนรุ่นหลังหน่อย

จากอดีตดารานักแสดงสภาพก็เป็นอย่างที่เห็น

ขออนุญาตพูดเหมือนเป็นบ้านร้างเหมือนกัน
เพราะว่าแบบข้าวของนี่ก็ทุดโทรมทีเดียวนะครับ
เพราะว่าไม่ต่างจากกองขยะขนาดใหญ่
มีแพมเพิร์สใช้แล้วกองอยู่กระจัดกระจายทั่วทั้งบ้าน
ส่วนบนชั้นสองของบ้านพบนายกิติดัศกรนอนสภาพอยู่ที่ท่ามกลางกล่องนม
แล้วก็แพมเพิร์ตใช้แล้วเกลื่อนไปทั่วทั้งห้องครับ
จากนั้นทีมงานก็ไปช่วยกันทำความสะอาด
ซื้อเตียงนอนให้ใหม่เพื่อให้ความเป็นอยู่ของเขาดีขึ้นหน่อย
รวมทั้งมอบเงินช่วยเหลือจำนวนหนึ่งเอาไว้ใช้จ่ายนะครับ
โดยหลังจากนี้ก็ได้จะนำตัวนายกิติเดชกรครับรักษาการอมพลึก

ห้องนู้นผมเคลียร์แล้วตัวเตียงอะไรต่างผมโยนทิ้งไปหมดแล้วนะ
ตอนนี้กำลังไปซื้อเตียงซื้อที่นอนมาใหม่ให้พี่

ผมจัดการใส่ถุงดำเรียบร้อยแล้วนะครับพี่ นะ
เห็นหน้าได้ฟังเสียงคุ้นเลย
แต่ก่อนเป็นดาราที่ดัง
ก็ยังพูดจารู้เรื่องนะครับเป็นแค่อมพลึกเฉย
หลังจากไทยเอกพันธ์พูดคุยกันกับคุณกิติ
ก็เดินทางไปตรวจสอบอีกห้องหนึ่งเนี่ย
คุณผู้ชมไปพบเด็กชายคนหนึ่งวัยขวบเศษ
นอนหลับอยู่และมีบาดแผลฉีกขาดที่ต้นขาขวาด้วย
ก็เลยเอาไปส่งโรงพยาบาลด้วยเลย
คือบังเอิญไปเจอ
ทางด้านของนายกิติดัศกรเล่าให้ฟัง
บ้านหลังนี้อยู่กันกับหลานรวมแล้วห้าคน
ก่อนหน้านี้ประมาณหนึ่งเดือนเสร็จที่ผ่านมาประสบอุบัติเหตุ

เนื่องจากว่าอาการโรคเบาหวานกำเริบ
ทำให้สายตาพร่ามัวมองถนนไม่ชัดเจน
หลังจากนั้นก็รักษาที่โรงพยาบาลระยะหนึ่ง

ถึงทุกวันนี้ทำให้ปัจจุบันต้องยกเลิกงานที่เกี่ยวข้องกับการแสดงทั้งหมด

คนเรานะเวลาชีวิตเป็นแบบนี้ก็จะแบบเป็นไปทั้งหมดทั้งมวล
แต่โชคดีที่ยังมีคนที่แบบจิตอาสาแบบนี้ไปเห็นแล้วก็ไปช่วยนะครับ
แล้วถ้าใกล้บ้านคุณผู้ชมมีใครที่มีลักษณะแบบนี้
มีความทุกข์ยากมีความลำบากแบบนี้ก็แจ้งเข้ามาได้เหมือนกันนะ
ทางรถปลดทุกข์ไทยรัฐทีวีนะคะ
เราก็จะไปตรวจสอบให้แล้วก็จะช่วยนำเสนอเรื่องนี้ต่อหน่วยงาน
ที่เกี่ยวข้องให้เข้ามาช่วยเหลือต่อไปนะคะ